ปกติแล้วเนี่ยเราเคยเห็นตำรวจตรวจแค่คนขับรถ
หรือว่าบุคคลที่ต้องสงสัย
แต่เราก็ไม่ค่อยเห็นว่าจะไปตรวจเด็กเลี้ยงวัว

ที่เขากำลังไล่ต้อนวัวกันอยู่แบบนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาจาก
หลังจากที่เด็กเลี้ยงวัวคนนี้เขามีการ ไลฟ์สด
บ่นว่าโอ้โหตำรวจมาตรวจค้นเขาแล้วคือวัวมันตื่นครับ
มันหนีไปหมดเลยเดือดร้อน นู่นไปนี่ใช่ไหม

จากทางตำรวจสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
ที่บอกถึงกรณีที่ต้องไปตรวจ
ค้นเด็กเลี้ยงวัวจนทำให้วัวเนี่ยตื่นกลัว
เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าเป็นการทำตามหน้าที่นะคะ

และหลังจากที่ตรวจแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไร
ก็ปล่อยไปตามปกตินี่แหละค่ะ
ฟังเสียงของบรรยากาศตอนที่เด็กเลี้ยงวัวคนนี้

มันขึ้นเลย ทำไมดิ งัว กูอะนี่ไม่ได้โคกคนอะ

มาคน เรียกสงสัยอะไรผมมา นี่ นุ่งว่าคนไม่เลย ไม่ เดี๋ยวได้มึงนี่คน จงได้มันในป่ามันมีอะไร ไปจับงัวไม่ได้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
จังหวัดสงขลาเขาบุกขอค้นกระเป๋านายคามินหมัดงะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ล่ะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาบนถนนในพื้นที่หมู่ห้าบ้านพรุเตียว
แต่ในคามินเนี่ยก็แสดงท่าทีไม่พอใจที่ถูกตำรวจมาตรวจค้น
เพราะว่าวัวมันตื่นแล้วก็เลยเกิดการโต้เถียงกันเนี่ยนะคะ อืม
ในช่วงนึงเนี่ยนายคามินนี่อารมณ์เสียเลยอะ ครับ
ว่างกระเป๋าสะพายใส่ตำรวจเลยอะบอกว่าเอาอยากตรวจก็ตรวจไป
แล้วก็ไล่ให้ตำรวจกลับไปด้วยซึ่งหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่สพสะดาวเนี่ยแหละค่ะ
ไปสอบถามข้อเท็จจริง ซึ่งก็ได้รับคำชี้แจงจากพันตำรวจโทภาสกรกิจไพบูลย์ทวี รองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.

ตรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.สะเดาเขาก็ตั้งจุดตรวจป้องกันสิ่งผิดกฎหมายและความมั่นคงตามปกติ
ก็เลยขอตรวจค้นซึ่งก็เป็นขั้นตอนตามปกติอยู่แล้ว
แต่เขาไม่ให้ตรวจอะและยังแสดงความไม่พอใจตามที่เราเห็นในคลิปด้วย
แล้ววัวก็เลยหลุดวิ่งหนีไปนะคะ ตำรวจบอกว่าการขอตรวจค้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ
แต่น้องคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยพอใจเพราะกลัวว่าวัวชนจะตื่นกลัว
แต่สุดท้ายก็ให้ตรวจค้นโดยมีผู้ใหญ่บ้านมาร่วมตรวจด้วยค่ะ
และก็ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลยก็ปล่อยตัวไป
ในส่วนของตำรวจไม่ได้เอาผิดอะไรจากคลิปที่ปรากฏและเผยแพร่ออกมาผ่านสื่อโซเชียลนะคะ
แต่ในส่วนของน้องคนนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าหลังจากนี้จะเอาเรื่องหรือไม่
ซึ่งก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นกำลังพาวัวกลับคอก
แล้วมาพบตำรวจที่ตั้งด่านตรวจอยู่แล้วมาขอค้นกระเป๋าเขา
ตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรให้ค้นหรอกแล้วมันไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย

ทีนี้ชี้แจงถึงกรณีที่คว่างกระเป๋าใส่ตำรวจเนี่ย
บอกว่าคือเขารีบไงเขาจะรีบพาวัวกลับเข้าคอกก่อน
คือก็ทิ้งกระเป๋าไว้เลยแล้วตำรวจจะตรวจก็ว่าไปนะ
ฟังเสียงของทางด้านของคนเลี้ยงวัวหน่อยค่ะ พอผมบอกอะไรไว้แล้วผมจะบ้างว่าจะก่อก่อนนี่คนก็คนครับ ครับ บอกเลย ครับ นี่ กอกอยู่ นี่นี่ครับอยู่ ไกลๆนี่ครับผมก็ไม่ได้ปิดเลยครับนึง อ๋ออ๋อน้องบอกเขาว่าเดี๋ยวน้องพาหัวลบโค โคนเลยปะนี่จะ ไม่ถึงกับคอยคนอืม
ทั้งที่เขากำลังพาวัวจะเข้าคอก จะขอเอาเข้าคอกก่อนก็ไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้ทำผิดด้วยและเหตุการณ์ก็จบแค่นี้นะคะ
ไม่ได้จะไปเอาความอะไรกับตำรวจหรอกครับ

ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือคงพะวงอะ อะไรแบบนี้
เดี๋ยวเอาให้ตรวจแล้วเอาแล้ววัวใครจะดูอะไรอย่างเงี้ย